หลายพื้นที่คงต้องเตรียมรับมือกันพิเศษหน่อย
เพราะว่ายังคงมีโอกาสได้เจอกับพายุฝนฟ้าขนอง
ได้สร้างความเสียหายในหลายจุดหลายพื้นที่
เหมือนที่เราเห็นภาพข่าวกันมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ดังนั้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่ สิบแปด

ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ต้องเฝ้าระวังอันตรายที่จะเกิดจากพายุฤดูร้อนนะครับ
ปัจจัยสำคัญหลักนั้นเป็นเรื่องของมูลอากาศเย็นจากประเทศจีน
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบน
แผลลงมาของอากาศเย็นมาปะทะกับอากาศร้อนที่ปกกลุ่มอยู่แต่เดิม
ให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้นะครับ
ในขณะที่บริเวณตอนกลางของประเทศตอนนี้ก็ได้รับอิทธิพลจากกระแสลม

อบเอาความชื้นเข้ามาปะทะกับกระแสลม

จุดที่เกิดการปะทะกันก็สามารถให้จะเหนียวนำ

ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
มาพร้อมกับลมกระโชคแรงเกิดขึ้นได้ในระยะนี้
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เองบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลาง
ช่วงเรียกเวลา สิบห้า ไปจนถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้
ต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนที่สามารถที่จะสร้างความเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับ
ที่ตกมาในระยะนี้อาจจะยังไม่มากมายนัก
คงต้องรออีกอึดใจเดียวนะครับหลังกลางสัปดาห์
การว่าปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้น
และแน่นอนนะครับว่าตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมามาจนถึงปีนี้
สถานการณ์ภัยแรงของเราหนักหน่วงเหลือเกิน
ปัจจัยสำคัญก็คือปรากฏการณ์เอลนิโย
ตอนนี้ปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นได้จบสิ้นลงไปแล้วนะครับ
แต่หนึ่งปรากฏการณ์ที่หลายคนกังวลก็คือปรากฏการณ์ในฝั่งตรงกันข้าม

ถ้าหากหนักหน่วงหน่อยก็อาจจะเหนียวนำทำให้เกิดน้ำท่วมได้เหมือนปี สองพันห้าร้อย
และตอนนี้เองมีกระแสข่าวออกมานะครับว่า
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการติดตามสภาพอากาศ
รวมไปถึงคาดการณ์สภาพอากาศทั่วทุ่มโลก

ปรากฏการณ์ลานีย่าที่คาดการณ์ไว้
ปีนี้น่าจะมาเร็วกว่าที่มีการคาดการณ์ไว้
โดยจะเริ่มขึ้นในเดือนมิถุนายนต่อเนื่องเดือนกรกฎาคม

ส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราอย่างไร
เราจะไปพูดคุยกับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา

แรงมันก็ค่อยเริ่มจากจากอ่อนไปก่อนนะครับ
หรือมีผลอย่างรุนแรงชัดเจนก็คือในช่วงปลายปีหรือต้นต้นปีหน้านะครับ
เพราะฉะนั้นก็จุดที่ต้องระวังในช่วงปลายปีนี่คือช่วงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ
ซึ่งฤดูฝนของเขาจะไม่เหมือนกับภาคอื่นนะครับ
ขณะที่ประเทศไทยตอนบนฤดูหนาวภาคใต้ฝั่งออกจะเป็นฤดูฝนนะครับ
เพราะฉะนั้นเราห่วงว่าปลายปีนี้จะมีฝนมากในภาคใต้ฝั่งออกนะครับ
ตอนนี้หลายคนตั้งใจรอเหลือเกินนะครับฤดูฝนไทยที่จะมาเติมน้ำตามแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่างๆ
การฤดูฝนไทยจะเริ่มต้นช่วงไหนครับ
เราคาดว่าในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับ วันศุกร์วันเสาร์นี้น่าจะเป็นการเริ่มต้นฤดูฝนนะครับ
เพราะฤดูฝนเราจะตรวจสอบจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้คือประจำฤดูนะครับ
ซึ่งเราคาดว่าจะมาในช่วงปลายปลายสัปดาห์นี้นะครับ

ขอบคุณคุณ วัญชัยศักดิ์อุดมชัยนะครับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
นี่คือข้อมูลเบื้องต้นสำหรับการวางแผนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำการเกษตร

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ